สำหรับคดีที่มีนักพนันเสียชีวิตระหว่างถูกควบคุมตัวนะครับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่สนสุทธิสารนั้นญาติได้นำศพ แห่ร้องขอความเป็นธรรม
ด้านหน้าโรงพักพร้อมทั้งบอกอีกด้วยว่าถ้าหากว่ายังไม่ได้รับความเป็นธรรม
จะแห่ศพนี้ไปร้องเรียนถึงทำเนียบรัฐบาล ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
กลางดึกของคืนวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมา ชุดสืบสวนตำรวจนครบาลสุทธิสารรวมเจ็ดนาย
เข้าจับกลุ่มนายดอนแดงจันติ๊บที่เล่นการพนันภายในชุมชนรุ่งเรืองตอนปลายย่านห้วยขวาง
และรุมทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตคาที่ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนั้น
ภาพจากกล้องวงจรปิดตัวนี้สามารถจับพฤติกรรมของทั้งเจ็ดนายเอาไว้ได้
ภายหลังจากเกิดเหตุญาติพยายามร้องขอความเป็นธรรมและดำเนินคดีกับชุดจับกุมทั้งหมด
แต่จนแล้วจนรอดคดีกลับไม่มีความคืบหน้า
ล่าสุดวันนี้ญาตินำศพนายดอนไปตั้งไว้ที่หน้าสถานีตำรวจนครบาลสุทธิสารเพื่อร้องขอความเป็นธรรม
ผู้กำกับการสถานีต้องออกมาชี้แจง
และเรียกร้องให้ออกจากการรับผิดชอบทางคดี
หลังออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในธรรมนองให้ความช่วยเหลือชุดจับกลุ่ม
ญาติจึงเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็การให้สัมภาษณ์เนี่ย
มีเหตุสงสัย ว่าทำไม คุณไม่ได้ดูผลนิติเวชมาก่อนวันแถลง
สองคุณไม่ไปดูรับใบรับรองแพทย์ประวัติการรักษานะครับ
แล้วคุณไปให้ให้ร้ายอย่างนี้ นะเท่ากับเปิดช่องให้ทำสำนวนไปทิศทางใดทิศทางหนึ่ง
นะครับ มีความเหมาะสมที่จะเป็นหัวหน้าสถานีหรือไม่
นะครับและยังไงแล้วแต่ภูมิกับท่านนี้
และรองผู้การนสองท่านนี้ที่ให้สัมภาษณ์ต้องออกจากคดีนี้นะครับ
เวลาผ่านไปนานกว่าสามชั่วโมงยังคงไร้วี่แววของผู้กำกับการสถานี
ที่ก่อนหน้านี้รับปากผ่านสื่อว่าจะอยู่เพื่อชี้แจงกับญาติ
แต่สุดท้ายญาติตัดสินใจยกโลงศพมาตั้งด้านหน้าสถานี พร้อมเปิดฝาโลงให้ดูร่องรอยจากการถูกทำร้าย
ท่ามกลางคราบน้ำตาของญาติที่มาร้องขอความเป็นธรรม
พี่อยากจะบอกว่าพี่จะสู้ให้ถึงที่สุดเอาไอ้คนผิดมันมาลงโทษ
มารับสิ่งที่มันทำกับน้องพี่เกิดมาไม่เคยเห็นชันสูตรอะไร
เห็นน้องทุกสิ่งทุกอย่าง น้องโดนเตะตรงไหนเจ็บตรงไหน

แล้วบอกว่าน้องเป็นโรคหัวใจล้มเหลวโรคหัวใจตีบตรงไหน
เมื่อการร้องขอความเป็นธรรมในครั้งนี้ไม่ได้รับการตอบรับ
สุดท้ายญาติจึงตัดสินใจยกศพนายดอน
ขึ้นรถกู้ภัยมุ่งหน้าไปยังธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อร้องเรียนกับนายกรัฐมนตรี
โดยมีความหวังว่านายกจะให้ความเป็นธรรมได้
อีกมุมหนึ่งมีประชาชนส่วนหนึ่งมามอบดอกไม้
ให้กำลังใจพันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่าพร้อมชุดจับกลุ่มทั้งเจ็ดนาย
ก่อนทั้งหมดจะเข้าหารือกันนานกว่าสองชั่วโมง
ก่อนที่พันธบรวจเอกเติมเผ่าจะออกมาปฏิเสธ
ว่าไม่มีการช่วยเหลือลูกน้องอย่างเด็ดขาด
แต่เหตุที่ล่าช้าเพราะต้องรอผลชนสูตรโดยละเอียด
พร้อมบอกว่าได้แจ้งข้อกล่าวหาไปก่อนหน้าแล้ว
แต่หากญาติยังติดใจก็ควรมาพูดคุยกับตัวเองโดยตรง
ในเมื่อแจ้งข้อเก่าหาแล้วเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยทางญาติคนตายปีดามันดาหรือญาติเนี่ย
ก็ควรจะมาพบกับภูมิกับโดยตรง

ไม่น่าจะดำเนินการอะไรอีกต่อไปแล้ว

ถ้าเกิดเราไม่ให้ความเป็นธรรมอย่างนี้ค่อยมาว่าเราถูกครับ
การออกมาเคลื่อนไหวของญาติในดอนในครั้งนี้
ทำให้ชาวบ้านที่อยู่โดยรอบไม่พอใจและมีปากเสียงกัน
ตำรวจจึงรีบเข้าห้ามปรามและสลายตัวกลับ

ยังสร้างความไม่พอใจให้กับตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่บนโรงพักด้วย
ซึ่งตำรวจยังเตรียมแจ้งข้อหาเคลื่อนย้ายศพโดยไม่มีเหตุอันควร
ซึ่งข้อหานี้มีอัตราโทษจำคุกนานกว่า สาม ปีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
และจะเรียกญาติของนายดอนมารับทราบข้อเก่าหาในภายหลัง
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน